มาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะคะ
พักเพื่อไทยนะคะหลังจากที่เขาดูว่าเขาคำนวณมาแล้ว
กลยุทธ์ของเขานี่มีการคำนวณมาแล้ว
จริงแล้วต้องส่งสามร้อยห้าสิบคนในสามร้อยห้าสิบเขต
เขาบอกว่า สองร้อยห้าสิบ เขตก็พอ
มีการคำนวณมาแล้วนะคะส่วนเหตุผลเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะพักพลังประชารัฐเมื่อวานนี้เปิดตัวว่าที่
ต้องเปิดแล้วหงายการ์ดกันแล้วนะคะ

ใช่ค่ะพักพลังประชารัฐนะคะก็มีการส่งเบอร์ใหญ่
ในพื้นที่ใหญ่และเปิดสนามกีฬาใหญ่

พลังประชารัฐส่งบิ๊กเนมลงเขต

เขาบอกว่าที่น่าสนใจคือคนเด่นคนเด่นคนดังเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า

หนึ่ง คนดังเมืองพยาว
นายสุชาติตันเจริญลงฉะเชิงเซาเขตสาม
นายอนุชานาคาสัยประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้งของพรรค
ก็จะลงแข่งขันที่ชัยนาศพื้นที่ของเขาแหละเขตหนึ่ง
นายบุญจงวงไตรรัฐลงโคราชเขตเก้า
อันนี้นี่ก็เป็นถิ่นเขาเลยนะคุณบุญจงเนี่ย

เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยในยุครัฐบาลคุณอภิษฎ
ใครใหญ่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นอยู่ประจำที่ของตัวเอง
และนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขลงแข่งในพื้นที่เลยเขตหนึ่ง

ฟังเสียงบรรยากาศหน่อยนะคะพักพลังประชารัฐนะคะ

แล้วมีคำว่านายกด้วยแว๊บได้ยิน

ไม่ได้นายกของพักพลังประชารัฐนี่ใคร
ที่ชี้ไปนั่นแหละภาพตามด้านหลังนั่นแหละนะคะ
ที่การพักนะคะก็ขึ้นพูดบนเวที
มีการเรียกร้องด้วยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เป็นการมองว่าพักพลังประชารัฐเนี่ย

เรื่องนี้นายสนทิรัฐเรียกร้องเลยบอกว่าพักพลังประชารัฐ
หยุดกล่าวหาได้แล้วว่าพวกเราสนับสนุนพระเด็จการ
คือเขาต้องการที่จะบอกว่าคือหยุดสร้างวัฒกรรม
ให้เกิดการเกลียดชังพักพลังประชารัฐเถอะ
หยุดที่จะพูดว่าพักพลังประชารัฐเนี่ย
เป็นพักของทหารเป็นพักของพวกพระเด็จการ

ไปสร้างวัฒกรรมแบบนี้เนี่ยมันทำให้พักเขาติดลบไง
ใช่เขาบอกว่าประชาธิปไตยที่แท้จริง
คือประชาธิปไตยเพื่อประชาชน
ฟังเสียงเรียกร้องบนเวทีหน่อยค่ะ ประชาธิปไตยที่แท้ ไม่ใช่ ประชาธิปไตย เพื่อใครบางคน
ดูพลังประชารัฐแล้วไม่ดูพักนี้ไม่ได้นะ
พักเพื่อไทยเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้งนายชัชชาติสิทธิพันธ์
และนายชัยเกษมนิติสิริลงพื้นที่ไปพบกับประชาชนแถวเยาวราชนะคะ
นี่แหละเป็นที่มาว่าเอ๊ะสามคนนี้หรือเปล่า
ที่จะถูกส่งเป็นบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพักนะคะ
คุณชัดชาติคุณชัยเกษมคุณหญิงสุดารัฐ

นี่แหละสรุปแล้วสามท่านนี้แหละนะคะ
พร้อมหนึ่งในสามมีการตอบคำถามด้วย
ถึงกรณีที่พักเพื่อไทยจะส่งสอสอลงเพียง สองร้อยห้าสิบ เขต
บอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ส่งครบเนี่ยสามร้อยห้าสิบเนี่ยนะคะ
แต่ก็มั่นใจว่าพักเพื่อไทยจะได้ที่หนึ่ง
เพราะมีการคำนวณทางวิทยาศาสตร์มาแล้วตามกลยุทธ์

ของเขาต้องเป็นแบบวิทยาศาสตร์นะคะ
ฟังเสียงคุณหญิงสุดารัฐฟังเสียงคุณชัยเกษมหน่อยค่ะ
ไม่หัวหรอกค่ะ เราทำกันเต็มที่แต่ว่ากติการัฐธรรมนูลที่เขียนไว้แบบนี้
มันทำให้เกิดความยากลำบากกับเรานะคะ
ก็แต่ก่อนอย่างที่บอกเคยสร้างบ้านมีร้อยห้องคนอยู่ได้ร้อยคน
อยู่บอกไม่ได้แล้วคุณอยู่ได้แค่ห้าสิบคน
แล้วจะให้เราทำอย่างไรทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวง
ก็เป็นกติกาที่เขาต้องการที่จะเขียนให้เอาเปรียบ
การลาออกไม่ลาออกจะสื่อสารยังไงไหมครับ

ผมว่าเราคงไปตอบแทนท่านไม่ได้อย่างที่คุณหญิงคุณหญิงสุดารัฐเรียนไปแล้ว

ในเรื่องของการที่ท่านยังอยู่ในอำนาจนะครับแล้วเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม
สามารถจะใช้งบประมาณได้สามารถจะแต่งตั้งโยกย้ายได้
นอกจากนั้นยังมีมาตรา สี่สิบสี่ อยู่ในมือเพราะเป็นหัวหน้าคสชด้วย
เพราะฉะนั้นความได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยมันเห็นชัดอยู่ในตัวแล้ว
ก็พยายามพูดในแง่ของกฎหมายด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าท่านเองก็มีความรู้เรื่องกฎหมายแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมด้วย
ส่วนช่วงนี้นะคะก็มีกระแสข่าวว่ามีการไหลไปไหลมาหรือเปล่า
ระหว่างฝากนี้ฝั่งนั้นฝากนั้นมาฝั่งนี้
หนึ่งในนั้นที่มีข่าวก็คือคนนี้ค่ะ
นายขวัญชัยสารคำหรือขวัญชัยไพรพนาไง
เป็นเจ้าของสถานีวิทยุชมรมคนรักอุดรนะคะ
ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นทางฝั่งของสีแดงเนี่ยนะคะ
คือมีข่าวว่าจะย้ายไปอยู่กับพักพลังประชารัฐ
ซึ่งถ้ามองอีกภาพหนึ่งก็เป็นฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยนะคะ
นายขวัญชัยสวมเสื้อพักเพื่อไทยมาเลย
แล้วก็ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าไม่เคยคิดจะย้ายไปอยู่พักอื่น
เพราะที่ตนและครอบครัวมีโอกาส
มายืนจุดนี้ได้ก็เพราะพักเพื่อไทย
อยากให้สังคมได้รับรู้ว่าตนและครอบครัวอยากอยู่กันเงียบ
ไม่อยากเป็นข่าวเพราะกลัวคนจะหมั่นไส้กลัวคนไม่ชอบ
ถ้าโดดเด่นไปจะเป็นเป้าเกรงว่าอาจจะถูกเล่นงานด้วย

นายขวัญชัยสารคำหรือขวัญชัยไพรพนา

ดูบรรยากาศการลงพื้นที่กันบ้างนะคะ
พักชาติไทยพัฒนานางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าพัก
พร้อมด้วยนายประพัทธ์ โสสุทน
เลขาธิการพักเดินทางไปที่ตลาดนัดวัดป่าศักดิ์

ว่าที่ผู้สมัครห้าเขตเลยของพิศนุโลกเนี่ยนะคะ

หัวหน้าพักก็เดินไปทักทายพ่อค้าแม่ค้าประชาชน
มาซื้อของมีชาวบ้านหลายคนมายืนรอเลยนะ

หลังจากนั้นเดินทางต่อไปพบกับประชาชน
รออยู่บริเวณลานหน้าวัดสันติการาม
และจากนั้นก็ไปเข้าร่วมกิจกรรมกับกลุ่มแม่บ้านต่าง
และที่สำคัญต้องไปแวะจุดนี้เลยค่ะ
ไปไหว้พระพุทธชินราชที่วัดใหญ่
แล้ววันนี้นะคะก็จะอยู่ที่กำแพงเพชร

ก็ยังคงธีมสีชมพูอยู่ในพักนี้นะฮะ
ดูพักเสรีรวมไทยกันหน่อยที่สระบุรี
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิเตมียเวทค่ะ
หัวหน้าพักเดินสายพบปะพี่น้อง

บอกว่าให้เป็นนายกอยากให้เป็นนายกแล้วก็โอดครวนด้วยนะ
บอกว่าสินค้าขายไม่ดีเลยมาช่วยเรื่องเศรษฐกิจหน่อย
ระหว่างที่มีการเดินทางพบปะประชาชนมีการอธิบายนโยบายของพักไปเป็นระยะนะคะ
โดยเฉพาะนโยบายคาถาหยุดความยากจนนี่คาถาใหม่เลยนะ
ขอให้ประชาชนเดินเข้าคูหากาผู้สมัครของพรรคเสรีรวมไทย
แล้วตนจะมาแก้ปัญหาให้กับพี่น้องทุกคนเลย
ขณะที่การเตรียมความพร้อมสถานที่รับสมัครสสกรุงเทพมหานคร
นางศิลปะสวยระวีแสงศูนย์ประหลัดกรุงเทพมหานคร
พร้อมด้วยนางสาววิชุดาเมคานุวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกรุงเทพ
ให้สัมภาษณ์นะคะภายหลังตรวจเยี่ยมสถานที่รับสมัคร

โดยนางสาววิชุดาย้ำเตือนถึงข้อพึงระวังภายหลังได้
รับหมายเลขผู้สมัครแล้วว่ากองเชียร์จะไม่สามารถเชียร์ได้
แต่ก่อนได้หมายเลขผู้สมัครสามารถเชียร์ได้อย่างเต็มที่
นอกจากนี้ไม่สามารถขึ้นรถแห่ได้บางคน
พอได้เลขแล้วก็จะขึ้นรถแห่กลับบ้านไปเลยอันนี้ทำไม่ได้นะคะ

ถูกต้องถูกต้องพรุ่งนี้เราจะให้ผู้ชมได้เห็นบรรยากาศสดกันตั้งแต่ตีห้าครึ่งเป็นต้นไป
ก็จะมีผมคุณเขมสอนคุณสุภาพลงพื้นที่ไปรายงานอากาศให้ฟังให้ดูว่า
ในพื้นที่กรุงเทพเขาส่งเขตไหนกันมาบ้างแล้วก็พักไหนส่งใครมาบ้าง
พรุ่งนี้เป็นวันแรกที่เปิดรับสมัครสอสอนะคะเอาล่ะ
กุมภาพันธ์คุณผู้ชมสามารถติดตามกันได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
แล้วก็ภายในวันที่ สี่ถึงแปด เนี่ยจะต้องมีการเปิดเผยรายชื่อบัญชีนายกของแต่ละพรรคที่จะต้องส่งแล้วนะคะ